ไทยรัฐนิวส์โชว์ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูความเสียหายที่เกิดจากเฮอริเคนแมทธิวกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้เฮอริเคนแมททิวเนี่ยอ่อนกำลังลงแล้วแล้วก็พัดขึ้นฝั่งสหรัฐเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าผลกระทบแล้วก็ผลความเสียหายที่เกิดขึ้นที่เฮติถือว่ายังคงน่าเป็นห่วงนะคะ
เพราะว่ายอดผู้เสียชีวิตตอนนี้พุ่งไปเกือบเก้าร้อยคนแล้วค่ะ
นี่เป็นสภาพความเสียหายภายในเมืองเจรมี่เมืองทางตะวันตกเฉียงใต้ของเฮติ
ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เสียหายมากที่สุดจากเฮอริเคนแมททิวนะคะ
โดยจากภาพก็จะเห็นเลยว่าเมืองทั้งเมืองนั้นถูกความรุนแรงของพายุพัดจนราบเป็นหน้ากลอง ล่าสุดก็มีรายงานค่ะว่า
แล้วท่ามกลางความกังวลที่ว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตอาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีก
และผู้ประสบภัยที่หน่วยงานหลายแห่งประเมินว่ามีอยู่ราว สามแสนห้าหมื่น คน ที่ต้องการความช่วยเหลือก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
นอกจากนี้หลายฝ่ายก็กังวลถึงเรื่องการฟื้นฟูในระยะยาวด้วย
โดยเฮติถือเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในทวีปอเมริกา ซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมา เฮติก็เคยเผชิญหน้ากับแผ่นดินไหวรุนแรงจนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง สองแสน คนด้วย
ส่วนนี้เป็นสภาพความเสียหายในรัฐฟลอริดา หลังจากที่เฮอริเคนแมทธิวพัดขึ้นฝั่งด้วยความเร็วลม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งก็มีรายงานผู้เสียชีวิตในฟลอริดาอย่างน้อย สี่ คน แต่ไม่มีรายงานความเสียหายที่รุนแรง
มีรายงานภาคธุรกิจและบ้านเรือนราวหนึ่งล้านหลังคาเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้
ซึ่งในจำนวนนี้ สามแสนครัวเรือนตั้งอยู่ในรัฐจอร์เจียและเซาท์แคโรไลนาซึ่งเป็นเส้นทางที่พายุพัดผ่าน
โดยตอนนี้เฮอริเคนแมทธิวพัดขึ้นไปทางเหนือและอ่อนกำลังลงแล้ว จนหน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาของสหรัฐ ลดระดับความรุนแรงของเฮอริเคนลูกนี้เหลือเพียงระดับ สอง
แต่ทางการก็ยังคงเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังเพราะยังคงมีความรุนแรงอยู่ค่ะ